เวลาถ้าคุณรับปริญญาเนี่ยคุณอยากได้ของขวัญจากญาติมิตรจากเพื่อนอะไร

ศึกษาจบใหม่ แต่ก่อนแค่ดอกไม้เราก็ดีใจแล้วนะ
หรือแค่มาในงานร่วมแสดงความยินดีเราก็ดีใจลูกโป่งอันนี้ก็ได้นะฮะ
แต่คราวนี้คุณพ่อเนี่ยหอบมาน้อยฮะไม่กี่ใบแต่หลักล้านแน่ฮะ
ไม่กี่ใบไม่ใช่แบงค์ด้วยเอามาแค่หกใบ
ถ้าเป็นแบงค์พันธุ์ก็แค่หกพันแต่นี่โฉนดที่ดินหกใบ

โฉนดจริงนะฮะพ่อมาแบบนี้ลูกก็โอ้โหเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เพราะคุณพ่อไม่เห็นบอกเลยว่าจะเตรียมของขวัญเป็นโฉนดที่ดินให้หนู
ครุฑแดงมาเชียว นั่นสิฮะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะ
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์แสงความคิดเห็นว่า

พ่อให้ยืมมาถ่ายรูปเฉยหรือเปล่า

โฉนดที่พ่อให้เป็นของขวัญวันรับปริญญา
สงสัยไม่ต่ำกว่าร้อยไร่แน่เลย

รับช่วงต่อที่ดินจากพ่อได้เลยนะ

ดิฉันอยากเห็นไปถึงตอนจบเป็นดรเลย
โอ้โหดรก็คงโฉนดอีกเป็นสิบใบ

พ่อจะได้ลูกชายที่มาต่อแถวเพิ่ม
ขอสมัครเป็นลูกชายคุณพ่อแน่นอน